เอาละครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่เราเตือนกันทุกปีในช่วงเทศกาลตรุษจีนคือ
ก็จุดทูบไหว้เจ้าไหว้อะไรกัน

กรณีนี้กรณีแรกเกิดที่สงขลา
จุดทูปไหว้เจ้าแล้วไฟไหม้แม่ลูกต้องหนีตายกันนะฮะ
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งไปดูเหตุการณ์นี้ก่อน
เกิดขึ้นที่ประชาอุทิศ ยี่สิบเจ็ด ซอยนี้ครับเป็นอาคารพาณิชย์ สี่ ชั้นนี่

ครับตำรวจเอ่ยนะครับทีมดับเพลิงแล้วก็รถกู้ภัย
ไปถึงนะครับโอ้โหดูแสงเพลิงสิครับแล้วควันดำปีเลย
พวยพุ่งออกมาจากชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นดาดฟ้า
เร่งระดมฉีดน้ำสิครับใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีไฟ
สงบลงฮะจากนั้นก็ช่วยกันระบายควันออกจากตัวอาคาร
พอเข้าไปสอบถามนะครับในตัวตึกก็อ้าว
เพราะดีไม่มีใครเจ็บไม่มีใครเสียชีวิต
แล้วก็เพราะว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านเลยนะฮะ
ตำรวจคาดว่าเจ้าของบ้านเนี่ยอาจจะจุดทูปไหว้เจ้า
ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีเฉพาะตัวสรรเจ้าข้างบันไดเท่านั้น
แล้วก็ไม่ได้ลุกลามไปบริเวณอื่นครับ
ไปสงขลาอย่างที่ผมบอกไปเจ้าของ
ที่เกิดเหตุครับชั้นล่างเปิดเป็นบริษัทเคมีพันธุ์

ไฟมันไหม้บริเวณห้องโถงชั้นล่าง
แล้วแม่ลูกก็พักผ่อนกันอยู่ชั้นสองนะครับ
วิ่งออกจากบ้านได้ได้ทันนะครับแต่ก็มีสำลักควันไฟกันไปบ้างแหละ
ทีมกู้ภัยต้องประถมพยาบาลแล้วก็ให้ออกซิเจน
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลนครหาดใหญ่
ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีเข้าไประงับเหตุเอาไว้ได้นะครับ
ทำให้ไฟไม่ลุกลามไปยังบ้านหลังอื่น
ส่วนความเสียหายเกิดขึ้นเฉพาะห้องโถงชั้นล่าง
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเฟอร์นิเจอร์สำนักงาน
ส่วนสาเหตุของไฟไหม้เนี่ยเกิดจากคนในบ้านเนี่ยจุดทูบ
ไหว้บูชาเทพเจ้าชัยสิงเอี๊ยะนะครับบริเวณห้องโถงชั้นล่าง
วัตถุไวไฟไฟมันก็เลยลุกไหม้ขึ้นมาครับ
พี่ก็บอกว่าสาเหตุมาจากอะไรอะพี่
อ๋อไหว้เจ้านะครับ แล้วก็ตัวเองอยู่ข้างบนไม่ทราบ ป้าเขาไปส่งลูกที่โรงเรียน อ๋อพอลงมา
ก็เห็นไฟลุกแล้ว คือไม่ได้ลงมาด้วย ไฟมันตัด ครับ
รู้สึกผิดปกติก็เลยลงมาดูมัน